ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ

เองนะคะตอนนี้หลายคนพยายามโคเวอร์ท่าเต้นตามแล้วนะ
ร้องตามแล้วด้วยคือแซ่บจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยจ้า ที่ฉันทำตัวเป็นเด็กแค่อยากจะอยู่ใกล้เธอที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธออาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลยอยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ไหม น่ารัก
ตัวเป็นเด็ก ใกล้เธอ ได้อยู่นะแม่ อยากจะ เมื่อกี้เลยเราก็ติดหูแล้วนะคะ Grand Opening อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับผลงานเพลงชิ้นแรก
ในชีวิตของแต้วนัทพรอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะเพิ่งปล่อยสดร้อนเมื่อเช้า
เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นแนวน่ารักแบ๊วแอปเด็กแอปใส่อะไรอย่างนี้นะคะ
แบ๊วก็มีเปรี้ยวซ่าก็มี
หรือจะเป็นคอสตูมแบบสีสันฉูดฉาดโดนใจก็มีเหมือนกันค่ะ

เพราะว่ามันติดปากแล้วก็ต้องร้องตามนะครับ
ถือว่าเป็นการเปิดตัวในฐานะศิลปินได้อย่างสมศักดิ์ศรี
ของนางเอกมากความสามารถแต้วนัทพรจริงคุณผู้ชม
และเพลงนี้คือพิเศษอย่างหนึ่ง
เขาได้ร่วมงานกับนักร้องฝีมือดีหลายคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่วงลิปตานี่ไงนะพี่แทนพี่คาโตะนะครับ
รวมไปถึงแรปเปอร์หนุ่มกวินดูวาวค่ะก็มาร่วมฟีเจอร์ริ่งด้วย
เพิ่มรสชาติให้กับเพลงนี้ด้วยมันจะมีท่อนแรปไงโยโยไปด้วยนะคุณผู้ชมนะก็
ตอนนี้ก็ปล่อยมาก็ถือว่ายอดวิวก็ทะยานเพิ่มขึ้นเรื่อย
เมื่อสักครู่เนี่ยไถฟีดไอจีแอบเห็นสาวจันจิ

แต่สิ่งหนึ่งที่คบไม่ได้หน้าตาค่ะ